ก็ไปที่จังหวัดราชบุรีที่จะพาไปที่นั่นเนี่ยเพราะว่าเขามีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าฮอตฮิตติดลมบนเป็นอย่างมาก

เพราะว่าขายในราคาที่ถูกแสนถูกครับ
พาไปที่ร้านนี้นะครับเขาขายข้าวแกงริมถนนสายราชบุรีคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ร้านนี้ลูกค้าเขาแน่นจริง มาแบบไม่ขาดสายเพราะว่าอะไรดูป้ายเลย
กะเพราราดข้าวห่อละสิบบาท
จริงเหรอเนี่ย
บาทจริงครับแล้วแถมให้เยอะจุใจกินกันไปแบบจุกๆเลยทีเดียว
ก็ไปถามไงไอ้วิกฤตแบบนี้นะคุณผู้ชมเราก็รู้กันดีนะว่าช่วงนี้มันก็หาเงินยากจริงๆค่ะ
บาทขายได้ไงไปถามคุณอุทัยวันเหลืองอรุณอายุห้าสิบปีกับคุณสุวัฒน์ใยสอนอายุยี่สิบหกปีสองแม่ลูก
ส่วนตัวนะก่อนขายอาหารภายในศูนย์อาหารของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองราชบุรีแต่ตอนนี้ก็มาขายแถวนี้แทน

ก็เลยช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงดี

ก็เลยมาเปิดร้านขายข้าวแกงสิบบาทนี่แหละครับ
ส่องดูเมื่อกี้ห่อนึงเยอะเหมือนกันนะคะ

เต็มอิ่มนะ อิ่มเลยอะฮะแล้วยังมีน้ำส้มคมน้ำส้มคั้นเนี่ยให้ได้เลือกซื้อกันด้วยนะ
คือเขาบอกแบบนี้ว่านอกจากเธอเองจะได้ช่วยเหลือคนแถวนั้นแล้ว
มีผู้ที่มีจิตใจดีอยากทำบุญก็คือมาเหมาร้านเธอ
ซื้อแล้วเอาไปแจกจ่ายต่อให้กับบุคคลที่ยากไร้ ก็มีด้วย อ๋ อ

บางรายสั่งข้าวแกงไปเติมใส่ในตู้ปันสุก
ดีเหมือนกันนะ พร้อมทานได้เลย ค่ะ
ใครที่อยู่ราชบุรีอยากจะไปซื้อหาทาน
หรืออยากจะไปซื้อเพื่อเอาไปแจกจ่ายให้กับคนอื่น

ร้านเขาเปิดขายตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งไปจนถึงตอนเที่ยง
เห็นไหมถึงเที่ยงก็หมดแล้วนะ
แต่ละวันเนี่ยมีเมนูนะครับที่เป็นข้าวราดแกงเนี่ยเยอะ
นี่ประมาณสักแปดเก้าอย่างได้
แล้วถ้าใครจะสั่งใส่ห่อแล้วให้ไปส่งที่บ้าน
แนะนำว่าสั่งสักห้าห่อเพราะให้ไปส่งถึงบ้านฟรีแบบนี้
ใช่ที่เลยสะดวกมากเลยโอ้โหเห็นแบบนี้
เราอยากจะขับรถไปราชบุรีเหมือนกันนะ
ซื้อสิบบาทใช่ค่ะแล้วก็กลับบ้าน
ก็ถือว่าคุ้มดีแต่ว่ายังไงได้ไปช่วยเหลือกันไง
ราคาสิบบาทแบบนี้จับต้องได้สบายเลย
ในยุคแบบนี้นะคะคุณผู้ชม